ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนหัวใจว่างมีโอกาสพบคนถูกใจจากการเดินทาง
คนมีคู่รักควรให้เกียรติกันอย่าเพิ่งรวบหัวรวบหาง
คนมีครอบครัวจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งจากการเงิน
สุขภาพจะเป็นอุปสรรคต่อการงานและความก้าวหน้า
ดูแลตัวเองดีระวังโรคกระเพาะอาหารปอดไอหวัดจาม
อย่ากินอาหารผิดเวลากินมากหรือน้อยเกินไป
การเงินผลงานยังไม่สร้างรายได้เท่าที่ควร

จะได้ความร่วมมือจ่ายหนี้จากลูกหนี้แต่เจ้าหนี้ค่อนข้างโหด
การงานต้องไปปรากฏตัวหรือติดต่องานในที่ที่ไม่เคยไป
จะได้เทคโนโลยีใหม่มาใช้ในงานอาจขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่รองานใหม่จะได้ข่าวดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์